คุณผู้ชมคะตอนนี้มาติดตามข่าวสารกันต่อค่ะ

บอกว่าถ้าสมมติเกิดว่าสามารถช่วยชีวิตทั้งสิบสามชีวิตได้
ทั้งทางหน่วยซิลเองรวมถึงน้องแล้วก็โค้ช
อาจจะต้องมีการเป็นการเหมือนกับจัดพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษเจ็ดวัน

คือป้องกันโรคติดต่อต่าง
เพราะว่าบางทีเชื้อโรคมันอยู่ในถ้ำไง

สัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน
สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

บอกว่าถ้าเกิดว่าช่วยชีวิตมาได้เนี่ย
ควรที่จะมีการจัดพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษ
อยู่ในพื้นที่นั้นอย่างน้อยเจ็ดวัน
รวมถึงญาติญาติเองก็ยังไม่ควรเข้าไปสัมผัส
เพราะว่าเป็นหลักปฏิบัติสากลในการเอาตัวรอด

ซึ่งอันนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็มีการแชร์ข้อความของหมอล็อตแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าตามหลักสากลเขาเชื่อว่าในถ้ำลึก
อาจจะมีเชื้อโรคร้ายที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในพื้นที่ภายนอกถ้ำ
ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคชนิดใหม่เนี่ย
มันแพร่ออกไปในวงกว้างก็เลยตั้งสมมติฐานไว้ก่อน
ว่าคนที่ติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลานาน

อาจจะมีเชื้อโรคติดออกมาด้วย
ดังนั้นพอออกมานอกถ้ำได้แล้ว
เราก็จะต้องมีการนำตัวไปอยู่ในพื้นที่เขตกักกันโรคติดต่อ
แล้วก็ต้องดูแลโดยคุณหมอที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคติดต่อด้วย

ถ้าเกิดครบกำหนดแล้วไม่ผิดปกติอะไร
ก็สามารถออกมาใช้ชีวิตพบปะผู้คนได้ตามปกตินะคะ